มันเป็นแรงบันดาลใจของ ของผมนะคือจิตใจของผม
และผมคิดว่าวันนี้จิตใจของคอรมอของผมทุกคน
เพื่อประชาชนอะไรที่ไม่ดีแก้ไข อะไรที่ต้องคิดใหม่คิดนอกกรอบคิด
อะไรที่ต้องฟังประชาชนฟังเข้ามา แล้วมันก็ปรับแก้จูน
สองช่องทางให้มันตรงกันทำให้ได้ ถ้ามันทำไม่ได้ก็ต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงทำไม่ได้